สวัสดีครับกีฬาวันนี้อยู่ผมเกริกชัยคุณโทนะครับ
ลอกใหม่นะครับทำให้สมาคมฟุตบอลของทางมาเลเซียเอง
ก็ได้ออกมาบอกว่าอาจจะต้องถอนตัวจากการแข่งขันการคัดฟุตบอลโลกนะครับ
รวมไปถึงทีมชาติมาเลเซียด้วยนะครับ
ล่าสุดนายสจวดลามาริงก้าประธานสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซีย
เปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นอย่างสเตจไทม์ว่า
หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังไม่ดีขึ้น
จนถึงเดือนมีนาคมมีโอกาสสูงที่ทีมชาติมาเลเซีย
จะต้องถอนตัวจากการแข่งขันเนื่องจากนโยบายการเดินทางดังกล่าวนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะต้องถอนตัวจากการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับ

ยังไม่สามารถประเมินถึงอนาคตว่า

แต่หากสถานการณ์ดีขึ้นรัฐบาลมาเลเซียก็อาจจะผ่อน
ปลนนโยบายบางข้อและไม่ต้องถึงขั้นถอนทีมจากการแข่งขัน
ตามข่าวที่ปรากฏนะครับอย่างไรก็ตามครับ
ทั้งหมดส่งผลให้เกมที่ทีมชาติไทยบุกไปแพ้หนึ่งต่อ

และจะทำให้ทีมชาติไทยขึ้นมาเป็นจ่าฝูงทันที
โดยมีแปดคะแนนจากการลงสนามสี่เกมเท่ากับเวียดนาม
เนื่องจากเวียดนามจะถูกตัดผลการแข่งขันที่ชนะมาเลเซียออกไป
หรืออาจมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงอื่นๆตามดุลพินิจของทางฟีฟ่านะครับ
ที่จะมีสี่ทีมร่วมฟาดแข้งนะครับประกอบไปด้วย
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ นาทีนะครับทางด้านโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามกุญซือ
เผยว่าแม้จะซ้อมน้อยนะครับแต่ก็เน้นในเรื่องความสัมพันธ์ในทีม
ด้วยการลงเกมหลายคนเข้าใจระบบวิธีการที่ดีอยู่แล้ว

กล่าวว่าไม่ว่าเจอใครก็เต็มที่แน่นอนนะครับ

ก็อยากให้พวกเขาเอาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวออกมาโชว
เตรียมที่เชื่อว่าแฟนที่เข้ามาชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ